ของขาวแบบว่ารสชาติจัดจ้านกันบ้างกับเมนูก๋วยเตี๋ยวปลาต้มยำ
ค่ะคุณผู้ชมร้านนี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะหน้าตามันเด็ดแค่ไหน
นี่ดูเอาเลย มาเต็มจานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นปลาหมึก
ซีฟู้ดมาล้นเลยล่ะค่ะ นี่คือร้านข้าวต้มปลาก๋วยเตี๋ยวปลาร้านลุงจิ๋วนะคะ
ทางร้านเนี่ยจะมีสูตรพิเศษไม่เหมือนใครค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาใส่เนี่ยนะคะ
สดใหม่จากเกษตรสุวพันธ์เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขาตะไคร้ใบมะกรูด
เนื้อปลากุ้งหอย ปรุงกันแบบสดๆชามต่อชามแล้วน้ำซุปเนี่ยก็รับประกันความเข้มข้นด้วยนะคะ
ส่วนเมนูยอดนิยมที่ลูกค้าสั่งก็จะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลา
เกี้ยวปลาต้มยำแล้วก็มีข้าวต้มปลาด้วย เนี่ย สดๆแบบนี้โอ้โหลงกระทะ อืม
เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวโดดปุดๆ น่าอร่อยอร่อยจริงๆนะคะ ครับ
เราไปคุยกับนางสาวมายุรีสร้อยทองเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านนี้มาได้กว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นประสบการณ์ยาวนานขนาดนี้รับประกันความอร่อยทุกเมนู ส่วนราคาสบายกระเป๋าค่ะ
เตี๋ยวต้มยำน้ำข้นสามสิบห้าบาทถ้าเป็นต้มยำรวมมิตรครบเครื่องใส่ถุงเป็นกับข้าวกลับบ้านเนี่ย
แบบนี้เริ่มต้นห้าสิบบาทเท่านั้น ถูกมาก
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมใครอยากจะไปลิ้มลองความแซ่บได้นะคะ

ตรงข้ามกับธนาคารทอศอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
เปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุดเลย

เช้าจนไปถึงสองทุ่มนู่นเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม

เห็นหน้าเห็นตาแล้วน่าทานจริง